ให้สำหรับเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรัง

เป็นความเคลื่อนไหวมาจากหลายโรงพยาบาล
เขาประกาศไว้ก่อนหน้านั้นแล้วให้เด็กเนี่ย
สามารถมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ได้ก็คือ

ศุกร์สิบสามหรือจะมาจันทร์สิบหกก็ได้

เรื้อรังคืออะไรโรคอ้วนโรคหัวใจ

เบาหวานหรือโรคกลุ่มพันธุกรรม
กลุ่มดาวรวมถึงอาการทางประสาทด้วย

ลงทะเบียนตรงนั้นได้เลยนี่คือกลุ่มแรก
อีกกลุ่มหนึ่งคือประกาศไว้ก่อนหน้าแล้วคือ
สตรีมีคันอายุคันตั้งแต่

โรงพยาบาลไหนบ้างโรงพยาบาลสมเด็จอ่า

ชนบุรีหรือโรงพยาบาลบ้านบึง
ก็ชนบุรีโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยว
ฉะเชิงเซาไปฉีดวันนี้ได้ฮะ

มีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวการฉีดวัคซีน
คือภาพอะไรเป็นภาพไปเข้าคิว

ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ อ๋อนี่เข้าคิวเหรอ?

มันชิดกันขนาดนี้เหรอฉีกกดหมดเลยฮะ
หอประชุมโรงเรียนเพชรเพชรชระวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
คือหลายคนมาตั้งใจจะมาฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด
แต่กลัวล่ะว่ามันจะติดก่อนหรือเปล่า
ก่อนวัคซีนมันจะมีประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลหรือไม่
นี่เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความไม่สบายใจจังหวัดเพชรชบูรณ์ ค่ะ